คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะเรื่องของคดีความค่ะ
พี่พศอานนท์กับนี่เลยนะคะอดีตเด็กปั้น
ดิฉันชอบคุณมาก เพราะว่าพี่พศบอกว่าให้พูดว่า

น้องนิกค่ะน้องนิกคุณาทิพย์เนี่ย
ซึ่งเมื่อช่วงสองปีที่ผ่านมาพี่แจ๊กรีนไปตามข่าวเขาตลอดเลย
ตอนนั้นก็วุ่นวายนะคะมีเรื่องทนงทนายอะไรวุ่นวายกันไปหมดค่ะ
ล่าสุดนะคะเคลียร์ได้เรียบร้อยจบด้วยดีค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะตามภาพเลยค่ะพี่โพชเนี่ยค่ะ
ได้เดินทางไปเพื่อยื่นถอนฟ้องน้องนิกนะคะในข้อหามินประมาท
จากการที่ถูกหนุ่มนิกเนี่ยออกมาประกาศฉีกสัญญานะคะ
พร้อมกับอ้างว่าอีกฝ่ายเบี้ยวค่าตัวแล้วก็งัดข้อมูลต่างออกมาโจมตีกันตอนนั้นก็เป็นข่าวคึกโครมค่ะ
ดังนั้นนะคะจึงถูกพี่พศเนี่ยฟ้องเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วก็ได้มีการไกล่เกลี่ยกันหลายรอบ

หลังยื่นฟ้องเสร็จนะคะพี่พศก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์พร้อมกับหนุ่มนิกค่ะ
เดี๋ยวได้ดูภาพนะคะตอนที่เขาแบบจับมือกันนะคะ

เออนะคะบอกว่านะคะวันนี้มาถอนฟ้อง
เพราะจริงเราต้องขึ้นสารกันอีกในวันที่สิบแปดพฤษภาคม
ที่ถอนฟ้องเนี่ยเพราะว่าเราได้เคลียร์กันมาหลายเดือนแล้ว
ก็ไม่ได้มีเงื่อนไขติดใจอะไรกันนะคะ
แล้วจริงแล้วก็ไม่ต้องจ่ายอะไรให้มันจบกันไป
อะไรที่ยกโทษได้เราก็ยกโทษนะคะ
ในส่วนของสัญญานะคะเขายังเหลืออีกปีนึงค่ะ

พี่พศก็พูดติดตลกว่าทนไปหน่อยนิก
อยากทำอะไรก็ทำไปเถอะนะคะส่วนถ้าถามว่าสนิทใจเหมือนเดิมไหม
ก็แค่ก็คือถ่ายหนังกันจบก็จบเรื่องหนึ่งก็สนิทใจเหมือนเดิม
ดีกว่าเดิมด้วยเพราะว่าเขาเกร็งเราหน่อยนะคะ
น้องนิกว่าไงบ้างน้องนิกก็บอกว่าผมก็รู้สึกสบายใจพี่
โล่งอกเลยนะคะส่วนแผนการทำงานตัวเองต่อจากนี้นะคะ
จริงก็อยากทำงานกับพี่โพชนี่แหละค่ะ
ก็อยากจะเป็นสัญญาใจคุยกันไปบ้าง
ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ทำให้เรียนรู้นะคะว่า
สติต้องมานะลูกนะคะซึ่งตนเองก็ได้ขอโทษพี่โพสต์ไปแล้วนะคะ
หลังจากนั้นก็จับไม้จับมือคุณผู้ชมภาพนี้เลย
ลับมาจูบปากรักกันดีเหมือนเดิม
พี่พศเขาก็อยู่มานานนะวงการนี้นะ
มีเรื่องมีราวแต่ว่าท้ายที่สุดก็อะไรให้อภัยกันได้เขาก็ให้อภัย

ค่าเรียกค่าเสียหงเสียหายอะไรใดนะคะ